อีกหนึ่งเรื่องเรื่องใหญ่เหมือนกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ผู้ปกครองรวมตัวกันไปแจ้งความครูชายของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
เพราะว่าไปมีพฤติกรรมกระทำอนาจารย์กับลูกหลานเขา
ที่เรียนอยู่ชั้นปสองปสามที่โรงเรียน
ตอนนี้เด็กที่โดนทำอนาจารย์สิบสามคนได้นะคะ
ผู้ปกครองเขารวมตัวไปแจ้งความสพพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ
โดยพฤติการของคนร้ายรายนี้เนี่ย

พฤติการของครูรายนี้คล้ายกัน
คือล่อลวงเด็กให้ไปนวดที่บ้านพักครู
ซึ่งบ้านพักครูอยู่หลังโรงเรียนไม่ไกลกันมาก
เหมือนไม่รู้จะวิธีไหนแหละล่อลวงให้เด็กผู้หญิงอะ

แล้วกระทำอนาจารย์เด็กเป็นแบบนี้เกือบทุกคนเลยนะคะ
ซึ่งผู้ปกครองบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
กลุ่มผู้ปกครองบอกว่าไปคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนแล้ว

และต้องย้ายครูออกนอกพื้นที่ให้เร็วที่สุดด้วย

หนูไม่ได้เพิ่งถูกกระทำตอนอยู่ปสามนะคะ
หนูโดนกระทำมาตั้งแต่อยู่ปสองแล้วค่ะ

ครูชายคนนี้เนี่ยนะเป็นอันตรายกับเด็กมาก
อำนวยการโรงเรียนเองก็รับปากว่าจะย้ายครูคนนี้แล้วก็จะดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการย้ายออกนอกพื้นที่ไปแล้วล่ะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งนี้ด้วยค่ะ
ก็เจอกับนายนัทธเนศศรีน้ำคำผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
เรียกประชุมครูอยู่หารือกับปัญหาเรื่องนี้
เบื้องต้นผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามเนี่ยรับทราบแล้ว
ด้านนายเดชาการรมขออภัยการรำนะคะ
รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม
ก็ลงพื้นที่มาที่โรงเรียนเพื่อตรวจสอบด้วย
มีคำสั่งเบื้องต้นให้ครูรายนี้ย้ายไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตแล้ว
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วโดยบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ถ้าผิดจริงก็ต้องดำเนินการทางวินัยนะคะ
พอไปดูเนี่ยค่ะนี่คือบ้านพักครูที่ที่เด็กถูกล่อลวงไปเขาบอกว่า
มันอยู่หลังอาคารเรียนห่างกันแค่สิบห้าเมตรนะคะ
ลักษณะเป็นอาคารปูนชั้นเดียวเรียงกันอยู่สี่ห้อง
ห้องของคุณครูคนก่อเหตุอยู่ซ้ายสุด
ประตูถูกล็อกทั้งข้างหน้าและข้างหลังเข้าไม่ได้
สอบปากคำผู้ปกครองเบื้องต้นไว้แล้ว
มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดกับคุณครูคนนี้
ก็นัดผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนผู้เสียหายทั้งหมด
ไปสอบปากคำต่อหน้าอายการสหวิชาชีพ
แล้วก็นักสังคมสงเคราะห์อีกรอบหนึ่งแล้วด้วย